กาลสินก็ตีกันนะครับสองฝั่ง
เนี่ยฮะไปกันแนบเลยนะครับคนที่มาซื้อของก็ไม่เดินแล้วล่ะครับ คนเที่ยวนี่ไม่ไหวแล้วค่ะ
กระเจิงแล้วรีบกลับบ้าน นี่มีควันเหมือนการปาระเบิดด้วย กล้องวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นสองกลุ่มครับเปิดฉากตะลุมบอล
ประชาชนที่มาเดินเที่ยวงานกาชาติจังหวัดกาลสิน
ตกใจบอกไปละไม่ไม่ไม่ซื้อแล้วนะฮะ คือมีวัยรุ่นเสื้อสีดำถูกรุมกระทืบจนได้รับบาดเจ็บ
สาหัสด้วยนะครับเนี่ยครับปักปักปักคนละปักสองปัก ฮะ ใช่ เหตุ เกิดช่วงเกือบเที่ยงคืนแล้วนะฮะในงานมหกรรมโปงลางแพรวา อืม วัยรุ่นทั้งนั้นเลยอะ อืมโอ้ โห
และงานกาชาติจังหวัดกาลสินครับที่หน้าสารกลางจังหวัด
เมื่อคืนเป็นคืนสุดท้ายอย่างที่คุณวรพรนำเรียนคุณผู้ชมไป
ประชาชนก็เดินเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมใกล้คงใกล้งานเลิกแล้วล่ะเที่ยงคืนนี่นะฮะ
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยครับยกพวกตีกันวิ่งไล่ทำร้ายกัน
ช่วงมีการปลาระเบิดใส่กันด้วยจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับวงเวียนโปรงลาง
กลางงานกาชาติเลยโอ้โหแล้วอยู่เยื้องกับอะไรรู้ไหมอยู่
อยู่เยื้องกับกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะดูน้องคนนี้ที่เจ็บสาหัส โอ้โหเลือดกองเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับผู้ชายคนนี้อายุสักสิบหกถึงสิบเก้าปีได้นะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสคาดว่าถูกลูกหลงจากสะเก็ดระเบิดครับ
มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะนะกู้ภัยมาประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายวชิราการเจริญวัยพ่อค้าคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวช่วงนี้มันเกิดเหตุนะนะ
กลุ่มวัยรุ่นตีกันยับเลยแล้วได้ยินเสียงระเบิดด้วย
ประชาชนพ่อค้าอยู่ในงานหนีเอาตัวรอดนะครับ
จากนั้นก็เห็นคนเจ็บเนี่ยนอนอยู่กับพื้นโอ้โหจังหวะนี้แหละนี่แหละนี่แหละบึ้มเนี่ย
จากการตรวจสอบทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมาเที่ยวงานกาชาติ
เข้าไปชมการแสดงคอนเสิร์ตไงนะฮะ
และอาจจะเขม่นกันจากนั้นก็เดินตามกันออกมา

หลังจากตำรวจตรวจสอบที่เกิดที่เกิดเหตุแล้วคาดว่านี่นี่คนนี้เคราะห์ร้ายนะฮะ
น่าจะเป็นระเบิดปิงปองหรือไม่ก็ระเบิดอะไรสักอย่างที่ทำขึ้นเองค่ะ
ส่วนวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุเจ้าหน้าที่พอจะทราบตัวแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะ

แต่ว่าคนที่บาดเจ็บสาหัสเสื้อสีดำเหมือนกันที่

แต่นี่ถ้าได้ภาพอย่างนี้มาก็น่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้นะคะ
เพราะว่าไปก่อเหตุกลางงานแบบนี้นี่เดือดร้อนกันเยอะนะคะ